เรื่องราวดีนะคะกับตำแหน่งใหม่ของคุณเบนชลา ทิศนะคะ อา

ส่วนจะเป็นทูตในด้านไหนงั้นติดตามข่าวนี้กันเลยค่ะ
คุณเบนชะลาทิศค่ะเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะ
ที่ขึ้นแท่นเป็นทูตทางสังคมเรียบร้อยแล้ว
ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งทูตพิเศษ
ของโครงการเอดแห่งสหประชาชาติ
โดยเมื่อวันก่อนได้มีการจัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ซึ่งเบนชะลาทิศก็ได้มาร่วมกล่าวเจตนารมณ์

กับหัวข้อเปล่งเสียงเพื่อสิทธิของคุณ
เพื่อยุติการตีตราและเลือกปฏิบัติ
ร่วมกับตัวแทนจากหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่ารู้สึกปลื้มใจอย่างมาก
ได้รับเกียรติในการทำหน้าที่
แล้วก็ตั้งใจจะทำหน้าที่นี้ให้อย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ
ตั้งใจแล้วก็คาดหวังเอาไว้นะครับว่าเรา
ว่าเราสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำให้

อยากทำให้สังคมแล้วก็ให้เพื่อนมนุษย์

ก็แค่การหยุดการตีตากัน

แล้วก็มีการเรียนรู้อย่างทองแท้

ที่สาธารณสุขโปรโมทว่าโรคเอสมันน่ากลัว
มันขาดการโปรโมทที่ที่อัปเดตว่าปัจจุบันนี้
เอสมันสามารถที่จะรักษาได้
รวมถึงสามารถที่จะป้องกันได้
แล้วก็ผู้ป่วยที่ได้รับยาต้านเนี่ย

เขายังสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้
เร็วนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมน่าจะทำได้ดีที่สุดในในฐานะการเป็นทูตยูเอ็น
รวมถึงการเป็น นักร้องด้วย
ก็คือการจะจัดคอนเสิร์ตพิเศษขึ้นมา
ซึ่ง ตอนนี้ก็ได้คุยกับหลายศิลปินเอาไว้
แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดี